พระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังโต้เถียงกับชาวบ้านอย่างดุเดือดเลยค่ะ
สาเหตุที่มาเถียงกันคืออะไรเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
คือที่เพจเอามาโพสต์เพราะว่าเขามองว่าเอ๊ะเป็นพระท่านควรจะสำรวมหรือเปล่า

ทะเลาะกับชาวบ้านแบบนี้ครับนี่นะคะแต่ว่าช่วงท้ายคลิปจะเห็นพูดกันว่าแบบนี้ก็ไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกันแล้ว
เราตรวจสอบให้นะคะ ที่วัดสถลธรรมารามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
พระที่อยู่ในคลิปคือพระประเวทอายุห้าสิบเก้าค่ะ
ท่านเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด ธันวาคม
ขณะที่กลับบ้านในพื้นที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราธานี
ฉีดยาค่าย่าให้บ้านแม่
แม่เนี่ยอายุเยอะแล้วอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วแล้วแม่ก็อยู่บ้านคนเดียว
บ้านหลังนี้บ้านของแม่อยู่ติดกับบ้านพี่น้องคนอื่นด้วย
ระหว่างที่พระประเวทกำลังฉีดยาค่าย่าอยู่
น้องชายก็เอาน้ำมารดทีหลัง
ก็เลยโมโหทะเลาะกันกับน้องชาย
ทีนี้หลานเขยก็เอามาบอกว่าจะเอามีดพระมาฟันพระ
พระประเวทบอกว่าโอ้โหแบบนี้พระก็เลยโมโหสิ
พระก็ตอบไปว่าขอคุยกับน้องชายคนเดียวได้ไหมล่ะ
คนนอกไม่เกี่ยวคนอื่นอย่ามายุ่ง
มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันตามที่เห็นในคลิปนะคะ
ก็คือเป็นพระหนึ่งรูปโตเถียงกับคนอีก

รอบที่แล้วนะมันผมฉีดเอาน้ำมาลดตามหลังผมเนี่ย
ผมก็ไม่ว่าอะไรผมไม่ว่าแต่มามาเมื่อวานผมไปฉีดอีก
เอาน้ำมาลดอีกผมก็โมโหโมโหจะเข้าไปตี
ตีแล้วเขาก็เอาเอาน้ำฉีดเข้าหน้าผม
น้ำใช้เครื่องฉีดฉีดเข้าหน้าผมเข้าตัวผมเต็มหมดเลย
แล้วผมก็ไม่เข้าผมก็ถอยออกมา
ไปมาก็ไอ้ไอ้ลูกเขยมันอะจะเอามีดพามฟันผมอะ
ฟันให้ตายฟันให้ตายแล้วผมก็ถอยมา
ผมก็คว้าเครื่องฉีดยาฉีดต่อไม่ไหว
พระประเวทท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างพี่น้อง
ก็ตั้งใจจะไปฉีดยาค่าย่าที่บ้านแม่
แต่น้องชายไม่พอใจเอาน้ำมาฉีดใส่พระ
ก็เลยทะเลาะกัน ทีนี้พระประเวทบอกว่า
ไม่อยากถือโทษโกรธเคืองอะไรสงสารโยมแม่ที่แก่ชะลามากแล้วนะคะ
ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะท่านก็บอกว่าเห็นคลิปแล้ว
ได้ตักเตือนพระประเวทไปแล้วว่าให้วางตัวให้เหมาะสม
ถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกก็ควรจะเลี่ยงควรจะถอยห่าง
อย่าไปทะเลาะกันพระประเวทก็รับปากว่าจะปฏิบัติตามนะคะ
คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่าตลอดสามปีที่ผ่านมาที่พระประเวทมา
อยู่ที่วัดนี้ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครจริงทำกิจของสงฆ์ได้เป็นอย่างดี
ส่วนมันมีประเด็นเรื่องของศรีกงศรีกาอะไรด้วยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นโยมอุปถัมภ์คอยรับส่งพระในวัด
พระรูปอื่นก็เหมือนกันคือถ้ามีกิจนิมนต์ก็จะมารับส่ง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวอะไรแน่นอน
พระลูกวัดรูปอื่นก็ยืนยันว่าพระประเวทท่านเป็นพระที่ดีจริงนะ

ทุกวันที่ออกบินทบาทก็จะนำสิ่งของที่ได้มาถวายให้กับพระรูปอื่นที่แก่ชราที่ไม่สามารถเดินบินทบาทได้
สุนัขเอ่ยแมวเอยในวัดเนี่ยพระประเวทก็ดูแลไม่เคยขาด
จนเป็นที่รักของพระทุกรูปค่ะ

ก็ไหนท่านก็ทำดีแล้วท่านก็ทำดีให้ตลอดแบบทุกเรื่องไปเลย

ต้องอดกลั้นให้ได้อย่าไปทะเลาะด้วยค่ะ

ญาติพี่น้องญาติพี่น้องอะไรยังไงก็ต้องใช้ธรรมะเข้าข่มนะฮะท่านผู้ชมครับ